ตามความคืบหน้าเรื่องราวของน้องแก้มกันหน่อยค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นข่าวผ่านทางโลกออนไลน์บ้างแล้วด้วยนะคะ
น้องแก้มเนี่ยอายุแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือน
แต่ว่าต้องเสียชีวิตก็เพราะว่าแม่นำน้องแก้มไปฝากให้กับพี่สาวสามีเลี้ยงดูชั่วคราว
เพราะว่าแม่ต้องพาลูกอีกคนไปโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าน้องแก้มเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็ในใบมรณบัตรเนี่ยคุณหมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ทางครอบครัวของน้องแก้มบอกว่าก็ต้องฝังน้องแก้มตามความเชื่อ
น้องแก้มเสียชีวิตวันที่หนึ่งกันยายนวันที่สองเนี่ยฝังเลย
แต่ปรากฏว่าขณะที่ทำความสะอาดร่างกายของน้องแก้มกำลังจะฝังเนี่ยค่ะ
พบว่าตามตัวของน้องแก้มเนี่ยมีบาดแผลเป็นรอยช้ำแบบแปลกอะ
คล้ายกับการถูกทำร้ายร่างกายเพราะว่ามีรอยเขียวช้ำที่คอด้านหลัง
ทางครอบครัวก็เลยคุยกันตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ขุดศพของน้องแก้มขึ้นมานะคะเพื่อที่จะนำไปชนะสูตรเพิ่มเติม
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงครับแต่ว่าน้องแก้มเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ศพขึ้นมาวันที่ห้ากันยายนทีนี้ก็อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่
ในการหาสาเหตุการเสียชีวิตครอบครัวของน้องแก้มก็ไปขอความช่วยเหลือ
จากทนายรณรงค์แก้วเพชรให้ช่วยเหลือเรื่องของขั้นตอนตามกฎหมายนะคะ
ว่าจะต้องมีการดำเนินการยังไงบ้างเรื่องนี้เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คโพสต์เอาไว้น้องแก้มอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือนค่ะ
เสียชีวิตเพราะว่าแม่นำไปฝากไว้กับพี่สาวของสามีให้ดูแล
แล้วก็เสียชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุพอถามไปได้รับคำตอบว่าน้องแก้มท้องเสีย
แต่ทำไมไม่รีบพาไปส่งโรงพยาบาลจนน้องแก้มเสียชีวิต
แม่ของน้องแก้มนางสาวขวัญพิรมจิตราการอายุสามสิบสามปี
บอกว่าติดใจในสาเหตุการตายนะคะ
ขุดศพมาชนะสูตรค่ะเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของน้องแก้มก็เลยเข้าพบ
ความยุติธรรมในสังคมเพื่อขอความช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย
แม่ของน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ต้องพาลูกคนกลางไปหาหมอ
แต่ไม่มีใครช่วยดูแลน้องแก้มน้องแก้มเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้อง
ก็เลยให้พี่สาวของสามีดูแลน้องแก้ม
สิงหาคมคุณแม่ก็โทรไปถามนะคะ
โทรศัพท์ไปคุยกับพี่สาวสามีถามว่าน้องแก้มเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้รับคำตอบมาว่าน้องแก้มสบายดี

ก็ได้รับข้อมูลจากพี่สาวสามีที่ดูแลน้องแก้ม
ว่า น้องแก้มท้องเสีย ท้องเสียหนักมากต้องไปส่งโรงพยาบาล
ก็เลยรีบไปหาน้องแก้มแม่บอกว่าเห็นสภาพน้องแก้มเนี่ยนะ
เลยเพราะว่าตัวเขียวอะค่ะเกร็งแล้วด้วย
พอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าน้องแก้มเสียชีวิตแล้วอะ
แล้วคุณหมอระบุในใบมรณบัตรว่าเสียชีวิตเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ตาตาเก้ขึ้นเหมือนกับตัวเขี้ยวเร็วเด็กจักเลยตอนนั้นคือเด็กไม่มีแล้วคือไปแล้วห้าสิบห้าสิบแล้ว ก็คือใจพี่สาวเขาคนเคบว่าพาน้องไปโรงพยาบาลพอตอนนี้เด็กไม่มีแล้วซึ่งน้องพี่สาวเขาก็ขับรถเชื่อยรถคือว่าขับไปเรื่อยๆไม่แคบมัน เขาว่าเด็กกันนอนรับไม่ได้ชักไรว่าอาการปกติ
แต่ทั้งที่ว่ารู้เลยว่าเด็กในในมือตอนนี้นั่นแต่มือกล้องเมนเด็กไม่มีแล้วแต่หม้อตั้งเลยทำไมไม่ปากกลับมาหม้อแกไม่มีคำตอบไอ้หม้อ แต่คุณแม่บอกว่าถึงแม้ว่าจะติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะคะ
แต่ก็ต้องนำเด็กไปฝังตามความเชื่อก็คือสองกันยายนนำไปฝัง
แต่ว่าระหว่างที่เปลี่ยนเสื้อผ้าทำความสะอาดให้กับร่างของน้องแก้มค่ะ
ไปเห็นรอยเขียวช้ำครับทีเนี้ยทางญาติก็เลยคุยกัน
สี่กันยายนบอกว่าเอ๊ะไอ้รอยเขียวช้ำเนี่ยมันคืออะไร
มันอยู่ที่คอด้านหลังนะคะแล้วก็ที่ข้อเท้าของน้องแก้มด้วย
ก็เลยตัดสินใจว่าขุดศพขึ้นมาชนะสูตรดีกว่า
ห้ากันยายนนะคะก็เลยขุดศพขึ้นมา
ถัดมาผลการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ
ระบุว่าร่างกายของน้องแก้มขาดน้ำอย่างรุนแรง
และติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย
ทีนี้ค่ะกว่าจะรอผลชนสูตรอย่างละเอียดอย่างชัดเจนเนี่ย
ต้องรอนู่นเลยนะคะเดือนพฤศจิกายนอะ
ก็ต้องรออีกนี่อะไรล่ะกัญญาเดือนหน้า

คือร่องรอยที่คอเนี่ยนะฮะเดี๋ยวท่านดูภาพนะครับ
จะมีภาพหนึ่งที่จะเห็นตรงบริเวณคอของเด็กเนี่ยเห็นไหม

เออมันมีรอยอะไรหรือมันอาจจะเกิดจากอะไร
อันนี้ต้องรอจากผลชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
น้าสาวของน้องแก้มบอกว่า
ตัวเองเนี่ยคือคนไปรับศพน้องแก้มที่โรงพยาบาล
แล้วก็เป็นคนที่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพื่อขอให้ชนะสูตรพลิกศพหลานหาข้อเท็จจริง
แต่พนักงานสอบสวนในวันนั้นบอกว่า
การจะชนะสูตรพลิกศพต้องมีค่าใช้จ่ายหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ก็เลยไม่ได้เข้าสู่กระบวนการผ่าพิสูจน์
แต่ยอมรับว่าถ้ามันจะมีเหตุอะไรบางอย่าง

ก็คือก่อนหน้านี้แม่ของน้องแก้ม
เคยทะเลาะกับพี่สาวของสามีอย่างรุนแรง

เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าทางพี่สาวสามี
ในช่วงเวลาที่เอาลูกไปฝากไว้เนี่ย

ทางฝั่งนั้นดูเหมือนกับจะเร่งรัดให้รีบฝังศพเด็ก
เด็กตายไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะ โทรไปที่วัดโทรไปขุดหลุมโทรไปทำให้ทำพิธีต่างๆ
ทั้งที่ฝ่ายญาติทางแม่ยังไม่ได้ไปเลยจะย้อน
อย่างเดียวเอายังไงก็ได้เอาให้น้องไปใส่ในหลุมศพเร็วอะค่ะ
แบบทำยังไงก็ได้เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ว่าบอกไม่ได้
ญาติก็เลยสงสัยญาติก็เลยสงสัยแล้วก็พูดมาอีกคำนึงพูดว่าไม่ได้ตั้งใจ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
ทะเลาะกันอย่างน่วนแรงเลยล่ะครับ๒คนแม่ของก็เลยติดใจพัดยุ่งเนี่ยทะเลาะเร็วจะลงไปโรงทฤษฎีหรือเปล่า
ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยอะค่ะสองคนแม่ของเขาอะค่ะ ก็เลยติดใจประเด็นเนี้ยเออทะเลาะกันแล้วจะลงไปลงที่เด็กหรือเปล่า คือแม่เคยทะเลาะกับป้า
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแอนอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเลย สงสัยแค่สงสัยนะก็คือคนเดียวนะ คนเดียว
เหมือนว่าเป็นความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าถ้ามีเด็กเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ต้องรีบฝังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นายรณรงค์บอกว่าตอนนี้ก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดที่จะออกมาเดือนพฤศจิกายนนะครับ
แต่ก็ยอมรับว่าสภาพของศพเด็กตอนที่ส่งไปชนะสูตรหลังจากที่ไปขุดขึ้นมาอีกครั้งนึงเนี่ย ค่ะ
มันก็ค่อนข้างเปลี่ยนแล้วล่ะตามวันเวลานะเพราะว่าเสียชีวิตวันที่หนึ่งแล้วก็ไปนำศพขึ้นมาจากการฝังเนี่ยขุดขึ้นมาคือวันที่ห้า
ถูกฝังไปเนี่ยตั้งแต่เสียชีวิตเนี่ยแล้วไม่ได้ฉีดอะไรไว้เลยเนี่ยมันเน่าตามการเวลาก็ต้อง
พ่อเด็กยังแข็งแรงอยู่เลย
แต่ทีนี้ทนายรณรงค์ให้ข้อมูลเรื่องของการชนะสูตรศพ
เผื่อจะเป็นข้อมูลสำหรับทุกท่านด้วยนะฮะ
มีเรื่องนี้เป็นฐานข้อมูลความรู้ไว้หน่อยก็ดีนะ
เพราะว่าที่น้าสาวของเด็กบอกว่าไปลงบันทึกประจำวัน
กับตำรวจจะขอให้ชนะสูตรพลิกศพหาข้อเท็จจริงแห่งการตายเนี่ย
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่าต้องมีค่าใช้จ่ายหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ญาติเขาไม่มีเงินเขาก็เลยไม่ได้ให้ชนะสูตรตั้งแต่แรกไง
ก็ต้องไปฝังแล้วถึงอีกห้าวันถึงขุดขึ้นมาสภาพมันก็เปลี่ยนเนี่ย
นายรณรงค์บอกว่าตามกฎหมายแล้วหากตำรวจ หรือจะเป็นญาติของผู้ตายติด
ใจเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของผู้ตายนะ สามารถใช้เงินของกระทรวงยุติธรรม
ในการส่งศพไปชนะสูตรได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
แต่ อันนี้มันเป็นมาตรฐานของพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑล
คือบางจังหวัดเขาก็ไม่มีเงินกองทุนสนับสนุนตรงนี้ของกระทรวงยุติธรรม
ญาติก็ต้องจ่ายเงินชนะสูตรเอง
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับตำรวจเหมือนกันนะว่าจริงแล้วมันมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง
เกี่ยวกับเรื่องของการชนะสูตรนะคะไปคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกมานะเพาะช่วย
เลขาธิการสมาคมพนักงานสอบสวน ก็ได้รับข้อมูลมาว่าจริงๆแล้ว
ถ้าญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิตสามารถร้องขอให้มีการชนสูตรพลิกศพ
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะ
ดังนั้นทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปถามว่าตำรวจคนแรกที่บอกว่าต้องมีค่าใช้จ่าย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบเรื่องนี้อยู่นะคะ
หรือถ้าท่านมีกรณีสงสัยแบบนี้หรือต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับทางคดีความนะครับ
ช่วยไหมการประกันตัวการชนะสูตรศพการทำเรื่องของคดีความต่างบางคนชาวบ้านก็ไม่มีเงินนะคุณเดี๋ยวมาสอน แล้วบางคนคือชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ไงไม่รู้ขั้นตอนว่าต้องไปถามใครไปร้องจากใครไปขอการช่วยเหลือจากใครอะไรอย่างเงี้ย